ห้องนอนของคนจนจน
จะมีใครสนคนจนอย่างเรา
เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

ครับ

น่าเสียดายจริงคุณสวัสดิ์
จะผิดคำที่คุณสวัสดิ์บอกเราไว้หรือเปล่าว่า
ออกไม่เต็มเสียงหรือว่าจะผิด ตรงคำอื่น นะครับ มุงดำดำนำซ้ำก็เสือเก่าเก่า สาวคนไหนที่ไหนจะสนใจเรา ก็ในทางความหมายแล้วไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่า ในทาง เกม ของเรานะครับ ค่ะ ของ เราเป็น เกม
ร้องผิดเนื้อแม้แต่คำเดียวก็เป็นเพลงห้องนอนคนจนของคุณสายันสัญญา

ต้องขอบคุณจริง นะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการของเรา ครับผม ครับ
ที่มาแชร์เรื่องราวของคนในครอบครัวแชร์เรื่องราวของลูก
และแชร์เรื่องราวของพ่อที่ต่อสู้เพื่อลูก
ให้ประชาชนทั้งประเทศได้เห็นได้เป็นวิทยาธานกับชีวิตในครอบครัว
ขอให้พี่ฮึบและมีพลังต่อไปขอให้ร่างกายพี่แข็งแรง
และมีพลังอย่างนี้ไปอีกนานเพื่อครอบครัวของพี่
และหนูก็ขอโวยพรให้อนาคตภายภาคหน้าตอนลูกสาวออกมาแล้ว
ขอให้น้องมีสติและคิดได้กลับมาเป็นลูกสาวที่น่ารักของพี่สวัสดิ์อีกครั้งนะคะ
อยากให้คุณพี่สวัสดิ์ทิ้งท้ายเพื่อคุณผู้ชมที่ดูอยู่
ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณพ่อคุณแม่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
จะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อให้เป็นทางออก
ท่านผู้ชมท่านใดก็คือถ้าตกอยู่ในสถานการณ์แบบผมนี่

ถ้าลูกท่านไปมั่วสุมกับยาเสพติดก็หนึ่งก็คือให้โอกาสลูก
สองก็คือแนะนำให้ลูกเลิก
และข้อสำคัญก็คือ ให้เวลากับลูกมาก
เพื่อที่ว่าลูกจะได้ไม่ต้องเดินไปในทางที่ผิด

ไม่เป็นไรครับวันนี้ถึงผมจะไม่ได้อะไรกลับบ้าน
ผมก็จะสู้สู้ต่อไป

เพื่อหลานของผมครับ ผมจะสู้จนสุดลมหายใจของผมครับ

น่าเสียดายจริงนะฮะ เสียดายแทนจริงแต่การแข่งขัน
ก็ต้องเป็นการแข่งขันนะครับผ่านไปนักสู้ของเรายังมีอีกหลายท่าน
วันนี้มีโอกาสมาอีกหนึ่งท่านเลย ค่ะทีนี้เป็นน้องผู้หญิงบ้าง
เป็นผู้หญิงเป็นแง่ของลูกบ้าง ใช่ค่ะนะคะเป็นลูกที่เป็นบุญของพ่อแม่
ครับนะคะส่วนจะเป็นบุญในด้านใดนั้นต้องไปชมภาพชีวิตของเธอค่ะ

หนูชื่อเด็กหญิงชมพิสาตุ้มฉิม ชื่อเล่นชื่อมุก อายุ สิบสี่ ปี
หนูมีพี่น้องทั้งหมดสี่คนค่ะ พ่อกับแม่ของหนูทำอาชีพ
ขายลูกชิ้นทอดน้ำปั่นค่ะ ทุกๆวันพ่อกับแม่ก็จะต้องตื่นแต่
เช้ามาทำของเพื่อไปขายในโรงเรียนค่ะตอนกลางวันหนูก็มาช่วยแม่
ขายของมาทอดลูกชิ้น

ถามลูกค้าว่าเอาอะไรบ้างค่ะ
ตกตอนเย็นก็ต้องมาล้างหม้อล้างกระทะค่ะ

เพราะว่าเห็นพ่อแม่ทำ

ถ้าทำงานหนักก็จะปวดหลัง
เขาปวดจนแบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

ครอบครัวหนูต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
เป็นเหตุการณ์ร้ายแรงค่ะ
ทำให้ครอบครัวหนูหมดตัว
เมื่อก่อนนี้ผมดาวน์รถมาคันหนึ่ง

วิ่งรับจ้างส่งอาหารกุ้งนะครับ

แล้วแต่อาหารรวมค่าน้ำมันเลยนะครับ
เมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน
เป็นวันที่ผมจำไม่ไม่ลืมครับ
ผมขับรถไปส่งอาหารซึ่งขับรถอยู่ดีๆนะครับ
รถมันก็เหมือนยางหน้ามันระเบิด

เพราะว่าประกันมันเพิ่งขาดได้สองเดือน

ก็บอกเขาว่าให้กลับมาขายของด้วยกัน

เรายังมีร้านขายลูกชิ้นน้ำปั่นอยู่
พอกลับมาขายของได้ประมาณสามชั่วโมงฝ่าๆค่ะ
ก็เกิดเหตุการณ์ช็อกอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ลูกสาวคนโตโดนชนเข้าข้างหลังนะคะ
เขาก็บาดเจ็บที่หลังค่ะ
คนเล็กเขาพอดีรถเบรกทันตรงโต๊ะเขาพอดี

สภาพร้านคือพังทั้งร้าน
ไม่สามารถใช้ของอะไรได้อีกอะค่ะ
เห็นร้านแล้วตอนนั้นท้อแท้มากเลย

พอมาเกิดเหตุการณ์ที่สองยิ่งช็อกหนักเข้าไปใหญ่
ทำใจไม่ได้ค่ะต้องทานยานอนหลับเป็นเดือนเลยค่ะ
ชีวิตตอนนั้นแย่มากเลยค่ะ
กอดคอกับลูกกับสามีร้องไห้

คิดว่าถ้าวันนั้นผมเป็นอะไรไป
ผมต้องจากลูกจากเมียไป
แล้ว ในเหตุการณ์ที่เย็นนั้น
ในแง่ดีก็คือว่าสวรรค์ไม่ไม่พากลูกพากเมียผมไปนะ น้องมุกบอกว่าแม่อย่าท้อหนูจะ พยายามทำให้ดีที่สุด
หนูจะพยายามหาเลี้ยง พ่อกับแม่เพราะว่าแม่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ
เป็นหนี้หลายที่ค่ะเป็นหนี้จากธกสที่กู้มา ทำกินด้วย
แล้วก็ จากรถที่เกิดอุบัติเหตุอะค่ะ สิ่งที่กลัวที่สุดคือกลัวเขาฟ้องร้อง
เพราะว่าตอนนี้เรารายได้น้อยเราไม่ค่อยมีเงินไปผ่อนเขาอะค่ะ
หนูก็บอกกับแม่ว่าให้แม่อย่าเครียดครอบครัวเรายังอยู่ครบค่ะ
หนูก็อยากจะช่วยครอบครัวค่ะเท่าที่จะช่วยได้จะทำทุกอย่าง
ให้ครอบครัวดีขึ้นค่ะให้พ่อแม่ไม่ต้องเครียด
หนูอยากหาเงินให้ได้สองแสนเพื่อที่จะมาช่วยพ่อค่ะ
พ่อจะได้ไม่ต้องโดนฟ้องค่ะ
ยิ่งกว่าละครนะฮะเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะคุณผู้ชม
เกิดในวันเดียวกันนะครับถัดกันมาแค่สามชั่วโมง
ชั่วโมงนะครับเช้าคุณพ่อพอ๓ชั่วโมง
เป็นที่ร้านคุณแม่ค่ะมาพบกับเธอเลยนะครับ
น้องมุก เด็กหญิงแสนขยันขอเยียวยาพ่อแม่จากฝันร้าย

ก็ขอต้อนรับน้องมุกและคุณพ่อคุณแม่มาด้วยนะครับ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

ตอนนี้เที่ยวที่สองเขาไม่ไปเขาอยู่กับแม่เขา
ตอนนั้นเหมือนกับแบบฝนมันเริ่มตกแล้วไป
รถมันเสียหลักเหมือนยางน้ำมันนั้น
รถมันก็หมุนไปชนไอ้รถเทลเลอร์
รถทิมจอดข้างทางแล้วก็ชนเสาไฟชนกระบะ

พอคนเจ็บไปอยู่โรงพยาบาล

ก็เตรียมตัวว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเขา
ผมก็เตรียมตัวจะไปเสี่ยงรถมันก็เอี๊ยดเขาเข้าในร้านผมอะ